ต่อก็มีเรื่องของหมาแมวอีกหนึ่งเรื่องมาฝากนะฮะ
เป็นความทุกข์ร้อนของวัดนะคะคือแทนที่วัดจะได้แบบอยู่กันสบายนะกลายเป็นเอาภาระไปทิ้งไว้ที่วัด
ชาวบ้านหลายคนชอบเอาหมาเอาแมวไปทิ้งไว้จนวัดตอนนี้เลี้ยงดูไม่ไหวแล้วนะคะ
วัดที่อ่างทองเลยติดป้ายแบบนี้เลยค่ะ
สว่างอารมณ์พอแล้วแมวกับหมาโยมไม่ต้องมาถวาย
วัดยังขาดอิดหินดินปูนทรายเหล็กก็ได้ไม้ก็ดี
สีก็เอาเจริญพรสาธุ
แล้วดูสิหมามองบนคุณดูรูปหมาดูรูปหมารูปแมวคือ
วัดเองก็ไม่ไหวแล้วอะค่ะ
พระลูกวัดสว่างอารมณ์ก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
ช่วงเวลากลางคืนชาวบ้านชอบแอบนำสุนัขกับแมวมาปล่อย
จนตอนนี้มีอยู่ประมาณห้าหกสิบตัวแล้วค่ะ
ญาติโยมมาทำบุญทีเขาก็หวาดกลัวกันเพราะว่า

กัดรองเท้าญาติโยมพังกันไปอีก

สร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้กับพระสงฆ์
แล้วก็ญาติโยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ถ้าจะเอาหมามาปล่อยนะอย่าเอามาเลย

ต้องอาหารอะไรก็ไม่เพียงพอ
จะต้องเสียเงินเสียทองทำมงทำหมัน
มีอะไรก็เอามาปล่อยไว้ที่วัด

ก็ไม่รู้จะไปที่ไหน
หมามันก็พูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มัน
มันลำบากอะพูดไป เยอะ

ก็ช่วยวิงวอนญาติโยมให้มาช่วยดูแล
มีอาหารมีอะไรก็เอามาให้มันหน่อย
พระไม่มีที่จะให้มันกินอะ
บินทบาทมาแต่ละวันก็

มันน่าจะมีมาตรการนะในเรื่องแบบนี้
ว่าใครที่เอาหมาแมวมาทิ้งวัดอะไรแบบนี้ค่ะ

สร้างภาระสร้างความเดือดร้อนให้พระให้วัดเนี่ย

เพราะว่าชาวบ้านพอรู้ว่า
พระยอมเลี้ยงสุนัขกับแมวที่ถูกเอามาปล่อยไว้ให้
คราวนี้ต่อยกันใหญ่เลย

นี่แหละค่ะมันห้าสิบหกสิบตัวแล้ว
เลยต้องเอาป้ายนี้มาติดประชดซะเลยว่า

จะเอาอิดหินดินก่อสร้างไม้สี
อะไรแบบนี้ที่มันเป็นประโยชน์เนี่ยเอามาบ้าง
หมาแมวเนี่ยเก็บไว้เลี้ยงเองเถอะ

ทุกที่นั่นแหละใครคิดจะเลี้ยง

ถ้าคิดว่าเลี้ยงไม่รอดไม่ต้องเริ่มตั้งแต่แรกดีกว่า นะครับ